บอสนวัฒน์เขาจัดเฟสติวัลคุณผู้ชมที่ฐานทัพของเขา

ยาวเหยียดนะคะจนถึงเข้าดาวน์จัดทุกวันเลย
ม่วนซื่นกันนะคะโดยสามวันแรกเนี่ยค่ะเขาก็ไปเหมาระเบียบวาธศิลป์มาเลยค่ะคุณผู้ชม

นะคะก่อนไปโชว์เนี่ยเขาก็จะมีขายลูกชิ้นปิ้งมีนางงนางงามใช่นะคะ

เขายกป้ายไฟไปตั้งแต่แบบบ่ายสามบ่ายสี่
ก่อนจะเปิดเวทีค่ะพี่ฟ้าคนสวยก็เดินออกมาเลยค่ะ
ทักทายแฟนนะคะที่แบกป้ายไฟมารอตั้งแต่ช่วงบ่ายค่ะ
ส่วนพี่ฟ้าอุ้มน้องเกียวน้องเกียวก็คือหมาน้อยนี่แหละตัวโปรด
ถ้าแฟนคลับจะรู้จักกับคุณผู้ชมมาโชว์ด้วยแล้วก็เราอยากให้ดูช็อตที่บอสนวัฒน์เขาแกล้งค่ะ
แกล้งจูงคู่จิ้นชาลอตไปแล้วก็เดินผ่านไปเขากำลังแบบท้องแบบพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยอยู่คุณผู้ชม
มันจะเป็นยังไงน่ารักขนาดไหนไปดูเลยค่ะ
แพ้นี้ก็กรี๊บแหละแม่ตาโบปาตเจ๋ยเผยไหนก็กรี๊บแหละแหมไม่ได้อาจอะไร
นะคะแล้วก็คือชาลอทขายลูกชิ้นปิ้งอยู่ไงฉันก็มัวแต่กินลูกชิ้นอยู่คุณผู้ชม
อัปเดตหน่อยเต้ายองอุ้ยตกออกตกใจลูกไม่สบายเป็นไงบ้าง
เต้ายองบอกว่าเออตอนแรกเนี่ยแม่ก็งงเหมือนกัน

เพราะว่าไปเต้นตอนที่ยังไม่สบายอยู่คือเต้นไม่เต็มร้อย
แม่ยกก็เข้ามาแบบว่าคอมมงคอมเมนต์ในโซเชียลบอกว่า
เอ้าไม่เห็นเต้นเก่งเหมือนในคลิปเลย
อันนี้แบบว่าเหมือนแบบแฟนคนใหม่แฟนแบบเซตใหม่มา
ปรากฏว่านะคะพ่อเอ๊ก็ต้องไปอธิบายในโซเชียลบอกว่า

แต่ว่าข่าวดีคุณผู้ชมล่าสุดนะคะ
ตอนนี้เต้ายองกลับมาฟิตเหมือนเดิมแล้วค่ะ

ช่วงปีใหม่โอ้โหแม่เอฟซีใจดียังไงรู้ไหม

ไปเล่นฉลองที่บ้านเกิดเต้ายองเลย

พอเคลื่อนไหวแล้วปุ๊บมันจะแบบเป็นวิน

แม่เขาเข้าใจเขาก็เป็นห่วงลูกด้วยแหละ
บอกว่าเดี๋ยวค่อยก็ได้ลูกเดี๋ยวให้หายดีก่อน
ตอนนี้ก็ปกติแล้วครับว่าเต้นได้ทุกอย่างครับ
อ๋อเหรอตอนนี้คือสิบแล้ว

เขาดาวก็คืออยู่อยู่บ้านหยองเลย
อยู่อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์
ก็ไปกันได้นะคะแม่ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ

คุณผู้ชมลุกเต้นโชว์ไฟลุกเลยอะ
เด้งเหมือนเดิมนะจ๊ะไม่ต้องห่วงเลยจ้า